เป็นเหตุการณ์ที่คุณลุงอายุหกสิบแปดปีใช้มีดพระไปฟันเพื่อนบ้าน
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีเนี่ยนะคะบาดเจ็บสาหัสเลย
นะคะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าสองคนนี้บ้านเขาอยู่ติดกันแล้วเขาทะเลาะกัน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบเผาหญ้าค่ะแต่ว่ามันลามไงคะเวลาจุดน่ะ
มันลาม มันลาม ไปบ้านข้างๆแล้วก็ทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันมานานแล้วแหละมันลามไป บ้าน ข้างๆ
เคยมีคดีความขึ้นโรงพักกันมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่หยุดทะเลาะสักที
วันที่เกิดเหตุเนี่ยทนไม่ได้จริงนะคะก็เลยเอามีดพระไปฟันเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
เข้าไปตรวจสอบบริเวณโรงเรือนร้างกลางทุ่งนานะคะในตำบลพนมวัง
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่านายจำนงสุดเรืองอายุหกสิบแปดปีค่ะ
เชือกไนลอนผูกคอเสียชีวิตโดยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ญาติก็ตัดเชือกแล้วก็นำร่างของนายจำนงลงมาเพื่อช่วยเหลือ
แต่พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าก่อนหน้านี้
นายจำนงก่อนที่จะผูกคอตายเนี่ยช่วงเวลาแปดโมงเช้า
นายจำนงได้ใช้มีดพระความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร
ไปไล่ฟันนางอรุณศรีรักจันทร์อายุสี่สิบสองปีบาดเจ็บสาหัสค่ะ
หลังจากที่เจอกันที่จุดรับซื้อน้ำยางในหมู่บ้าน
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุก็โทรแจ้งศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
เป็นการประสานเจ้าหน้าที่นำคนเจ็บ
ก็คือนางอรุณศรีส่งโรงพยาบาลควนขนุนค่ะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็มีทั้งกองเลือด
มีเส้นผมของนางอรุณศรีด้วยนะ
คือมีการกระชากกันจนผมขาดเลยค่ะ
แล้วก็มีมีดพระกับด้ามที่มันหักออกจากการตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทางคดี
ทีนี้ไปถามคนเห็นเหตุการณ์กันหน่อย
ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นนะตอนนั้นเป็นยังไง
นายปุญญวัฒน์หนูเกื้อวัยสามสิบเจ็ดปีค่ะ
กำลังรับซื้อยางก้นถ้วยจากนางอรุณศรีอยู่เลย
คือตรงนั้นมันเป็นจุดรับซื้อน้ำยางใช่ไหมคะ
คือเขาบอกว่านางอรุณศรีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค

แล้วนายจำนงก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตามหลัง
พอนายจำนงเห็นนางอรุณศรีเท่านั้นแหละ
พูดมาคำเดียวเลยปากดีนัก
พูดแค่นี้บอกปากดีนัก
แล้วก็คว้ามีดพระยาวหกสิบเซนติเมตรที่ติดตัวมาด้วยเนี่ย

จากนั้นนางอรุณศรีก็วิ่งหนีแล้วค่ะ
นายจำนงก็ไล่ตามไปติดติดแล้วก็เอามีดพระฟันอีกไม่ยั้ง
นับรวมแล้วเนี่ยเกือบยี่สิบครั้งไง
เพื่อนบ้านเขาก็ตะโกนห้ามกันใหญ่เลยนะคะ
นางอรุณศรีล้มลงกองกับพื้น

กระหน่ำฟันไปอีกสามถึงสี่ครั้ง
ด้ามพระกับมีดเนี่ยมันหลุดออกจากกันเลย
แล้วนายจำนงถึงจะวิ่งหนีไป
เอาคนถูกฟันมาขายขี้ยางครับ

ก็ตามมา ขับรถตามมา
ตอนแรกไม่เห็นตอนที่ว่าเริ่มฟันไม่เห็น
แต่ว่าได้ยินว่าปากดีนะ

แล้วแกก็วิ่งไปแล้วก็

ผมก็บอกว่าให้พยายามเข้าห้าม
แต่ว่าแกไม่หยุดเหมือนคลั่งแล้วครับ
ที่ไปสอบสวนหาสาเหตุเบื้องต้นนะคะ

ก็คือนายจำนงที่ผูกคอตัวเองเสียชีวิต
ทราบว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความเครียด

นายจำนงกับนางอรุณศรีเขามีปัญหากัน
กรณีที่นายจำนงไปจุดไฟเผาย่าในสวนยางพารา
แต่ไฟมันลามไปกินพื้นที่สวนยางพาราของนางอรุณศรี
ก็เลยมีปัญหาความขัดแย้งฟ้องร้องกันยืดเยื้อนะคะ
และมีการพูดจากระทบกระทั่งกันมาตลอด
ก็คือเหตุการณ์เริ่มปีที่แล้วไม่จบ
ล่าสุดก็ไปเจอกันที่ขายน้ำยางอีก

จนอาจจะทำให้นายจำนงทนไม่ไหวเจอหน้า

ใช้มีดพระฟันนางอรุณศรีจนบาดเจ็บและคงคิด